เอาให้คุณผู้ชมดูจบไม่สวยแน่นอน
อะไรประมาณข้างหลังอย่างนี้ อะไรฮะ

แล้วเอามอเตอร์ไซค์คนอื่นเขาไปขโมยทอง
พอได้ทองมาปั๊บเอาทองไปขาย

ชิงทองกับแม่ค้าร้านขายของชำร้านนี้คุณประชิดตัวเอา
เชื่อดคอเลยนะ ใช่ค่ะจ่ออยู่แบบนี้

ร้านขายของชำอยู่ที่อำเภอหนองหงที่บุรีรำ

คือตัวแม่ค้าก็ถามว่าเข้ามาทำไมประชิดตัวมาทำไม

ใช่นั่นคือคุณป้าภัยวันสุดมีเจ้าของร้านนะคะ
ก็ยื้อยุดกันอยู่แล้วคนร้ายเข้ามาแบบประชิดตัวเห็นไหม
แล้วเดี๋ยวดูจังหวะนะจังหวะที่คุณป้าเนี่ยล้มไปเนี่ย

ใช่ค่ะเพราะว่าในมือเขามีมีดอยู่ด้วย
แล้วเนี่ยจังหวะนี้อ้าว
โอ้โห คุณผู้ชม นี่คือตอนที่จังหวะแบบ น่ากลัวมากนะ
กลัวเหมือนจ้วงแทงไปหรือปาดคอไปหรือเปล่า
เนี่ยแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะพอเขาได้สร้อยทองทองของป้าเนี่ยหนึ่งบาทนะ
คนร้ายนั่นยังยื้อยุดกันอยู่นะคะป้าก็ยังแบบมีแรงพยายามขึ้นมาอยู่นะ
แต่ว่าแรงผู้ชายแรงมากกว่าผลักป้าแล้ววิ่งออกไปขึ้นมอเตอร์ไซค์หนีไปเลย
ป้าพยายามวิ่งตามแต่ก็ตามไม่ทันนะคะ
ทีนี้ตำรวจจับกลุ่มตัวได้นะคุณผู้ชมตำรวจภูทรบุรีรำเนี่ย
คนที่ก่อเหตุคือในฟิลอัศดาวุฒิพลเยี่ยมอายุยี่สิบห้าปี
แล้วจับตัวได้ปั๊บนะมียาเสพติดคือยาบ้าหนึ่งร้อยแปดสิบเมตร
กำลังจะเอาไปส่งเลยให้กับลูกค้าที่สตึกที่บุรีรำ
ตำรวจก็คุมตัวไปไปสอบก่อน
แล้วก็มาทำแผนเปิดเบาะรถมอเตอร์ไซค์ดูยาบ้าเพียบ ร้อยแปดสิบ เมตรนะคะ

เมื่อวันที่แปดผมไปยืม
ยืมเหรอ ยืมแล้วไม่คืนนะสิ ยืมเหรอฮะ

ยืมมอเตอร์ไซค์ของนางสาวเบนจมาสสัตว์กุลที่ชัยภูมิ

ยืมมาแล้วก็ไม่คืนก็ขี่มอเตอร์ไซคันนั้น

จากเจ้าของร้านชำที่หนองหง

หมื่นหนึ่งนะเข้าไปขายได้หมื่นหก
เงินหมื่นหกนี้เอาไปซื้อยามา

ชิงทองเอาทองไปขายแล้วไปซื้อยามา

เขาบอกกับตำรวจเลยว่ากำลังจะเอายาบ้าไปส่ง
ลองฟังเขาหน่อยค่ะ ยกมือไหว้ก่อนว่าหน้าขอโทษครับบางที ต้องบอกขอโทษนะครับ ยกมือไหว้ครับบอ กว่าขอโทษนะครับ อืมแล้วแล้วเรามีความจำเป็นอะไรจะต้องใช้ใช้เงินหรือว่าไง เอาตังค์ไว้ใช้จ่ายครับ เห็นว่าเราเป็น
โดนจับไป ที่ตึกใช่ไหม โอ้โห ทีนี้ค่ะ

ปกติเขาขี่มอไซค์มาซื้อของ

สามวันที่แล้วฟิลมันแปลก

นะจนมาสิบสามมีนาแหละถือมีดเข้ามามาชิงทองเธอถึงในร้านนะคะ
แล้วพอตำรวจจับได้อย่างน้อยมันก็ดีแหละ
งั้นนะไปก่อเหตุกับคนอื่นอีก
ใช่แต่คุณป้ารอดชีวิตมาได้ยังไงนะ
เอาฟังเสียงคุณป้าหน่อยไหมฮะ
เอามีดมาจะปาดคอจะแทง

มันก็กลัวมีลูกค้ามาใช่ไหมถ่วงเวลาไว้ก็เลยผลัก
มีดผลักมือมันออกมันล้มมันเสียหลัก
แล้วคราวนี้ฉันวิ่งออกมาฉันสะดุดล้มคราวนี้
ล้มมันเลยได้โอกาสคว้าทองเลย

กระชากทองคอมันไม่ไปมันร่วงลงนะนี่
แล้วสายแขนมันได้ไปกลายครึ่งน่ะ
ที่สองตุ่มกันนั่นที่มันขายได้หมื่นหกนั่นแหละ
โอ้โหตอนนั้นคุณป้าเอามือปัดป้องได้นะคุณนะ
โชคดีไม่ถูกปาดถูกเสียบนะฮะ
คุณป้าบอกมันพยายามดึงกระชากสร้อยคอแล้ว
ร้อยคอก็ขาดตกอยู่ในเสื้อป้าเอง
แต่สิ่งที่เอาไปได้เห็นตอนที่ดึงจากข้อมือไหม

ค่ะแล้วเนี่ยคือพอฟิลน่ะก็ทั้งชิงทองขโมยทองใช่ไหม
แล้วก็ไปเอามอเตอร์ไซค์ไปยืมมอเตอร์ไซค์มาแล้วไม่คืน
ที่ฉันพูดผิดไปยืมมอเตอร์ไซค์เข้ามาไม่คืน

คุณผู้ชมทำแผนประกอบคำรับสารภาพเสร็จแล้ว
ตำรวจคุมตัวไปสอบสวนไปดำเนินคดี
สร้อยที่วงอยู่อันนั้นคือข้อมือของคุณพี่ไพวัน
ที่โดนชิงไปนะคะ